เป็นประเด็นทางโซเชียลแล้วก็ประเด็นสังคมอยู่เรื่อง

อยากให้คนได้อ่านกัน

เห็นบางคนก็บอกอ่านแล้วมันก็เออก็ดี

เอ่อ ไม่ทราบว่าวัตถุประสงค์อะนะคะไม่ไม่ได้ดู คลิปเองว่าแนะนำยังไง
ก็ต้องถือว่า เอ่อ ตัวเองยอมรับว่าไม่ได้อ่านนะคะ แต่อ่านเรื่องย่อนะคะ
ที่พอ เอ่อมีพอมีเรื่องนี้ขึ้นมาก็มี พรรคพวกส่งมาให้นะคะก็เลือก
เรื่องย่อค่อนข้างละเอียดก็ก็เยอะพอสมควร ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ
ก็ได้อ่านแล้วก็ต้องบอกว่า เอ่อ ก็เป็นหนังสือที่ได้สะท้อนนะคะ
ว่าการใช้อำนาจ ที่มากกว่า เหมือนกับใช้อำนาจ
ในที่สุดเนี่ยการใช้อำนาจเนี่ยคือการเป็นปัญหา
การใช้อำนาจหรือว่าการมี อำนาจทางเผด็จการ
หรือการไม่ฟังเสียง หรือการที่มองแต่มุ่งแต่ประโยชน์ของตนเองนั้นเนี่ย
มันก็เป็นส่วนที่ทำให้เกิดปัญหา นะคะ
ก็ ต้องบอกว่า จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้มันคล้ายๆกับสะท้อนปัญหาของ ประเทศไทยในปัจจุบัน
ซึ่งถ้าผู้ปกครองผู้มีอำนาจจะอ่าน
แล้วจะได้รู้สึกว่า เอ่อ มันเป็นปัญหาอย่างไร
แล้วก็เอาไว้ปรับปรุงตัวเองเนี่ยก็จะดีเหมือนกัน
มองว่าเป็นการเปรียบเปรยการเมืองที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ก็ ถ้าจะเปรียบเปรยการเมืองขนาดนี้ก็เหมือนนะ
แต่มันเป็นการเหมือนที่เรียกว่าผู้ใช้อำนาจเองเนี่ย
จะต้อง เอ่อ ถ้าแนะนำให้คนอื่นอ่านแสดงว่าตัวเองอ่านแล้ว แล้วคิดจะปรับปรุงตามนั้นหรือเปล่า
เพราะหนังสือนี้เห็นถึงการใช้อำนาจการมีการความคิดแบบเผด็จการนั้นมันมีผลต่อ ต่อคนส่วนรวมส่วนใหญ่อย่างไรนะคะ
ถ้าอ่านแล้วแล้วคิดว่าเออมันเป็นปัญหา แล้วก็รู้สึกชื่นชมหนังสือเล่มนี้ก็ต้องปรับปรุงอะค่ะ
คุณหญิงคะถามเรื่อง ความชัดเจนว่า จะส่งรายชื่อใครเข้า ชิงนายกรัฐมนตรี คืออย่างนี้ค่ะก็เป็นเป็นอย่างเราก็
อย่างที่ได้พูดไปนะคะว่าก็รอการประชุมร่วมกับเจ็ดพรรคซึ่งก็คงประสานระหว่างหัวหน้ากับเลขา
ก็ขณะนี้เท่าที่ทราบยังไม่ได้มีการประชุมร่วม ไม่น่ามีปัญหาอะไร มีการประชุมร่วมก็คงจะได้มีการหารือกัน
เพราะว่ายังไม่ทราบกำหนดการเลือกนายกก็คงยังไม่ได้นัดประชุมนะคะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ตอบชัดว่าจะไปร่วมกับประชารัฐหรือไม่ กลับมาเพื่อ ไทย กลับมาไหนคะ เอ่อ

ยังไงก็บอกแล้วว่าไปแล้วขอให้ไปรับ เราก็กรวดน้ำกันไปแล้วนะคะ
เปิดน้ำแล้ว ไม่ไม่โอเค ถ้าเขาจะกลับมาช่วย

คือถ้าเขาอยากจะกลับมาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยอีก
เพราะเห็นว่าถ้าไปต่อข้างหน้าเนี่ยยังไงก็เดินต่อไปข้างหน้าไม่ได้พรรคเพื่อไทยจะจะให้โอกาสไหมคะหรือว่า
คือพรรคเพื่อไทยมันไม่มีผลประโยชน์อะไร
มันต้องเอาคนที่มีความจริงใจ ต่อประชาชน ไม่ใช่เอาแต่คนที่อ้างประชาชน ไปหาประโยชน์ไง
เราก็คิดว่าเอาละก็เราไปแล้วเราก็ได้ อโหสิกรรมอะไรกันไปจบแล้ว
ก็คงเข้าใจกันดีไปแล้วล่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่
ไม่จำเป็นต้องกลับมา